ไทยรัฐวันนี้เริ่มกันที่เรื่องของการเมืองกันก่อนนะคะ
ต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยค่ะกรณีของร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่ารัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หนึ่งวันโดนไปหลายเรื่อง

ใช่ค่ะรวมทั้งงานเข้าไปเข้าคนอื่นด้วยคนที่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ
ทั้งเรื่องของกรณีสื่อออสเตรเลียตีค่ะ
ว่าร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าไปเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
งัดหลักฐานออกมามากมาย
รวมถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือกรณีภักดิ์ประชาธรรมไทย
เขาลาออกจากการร่วมรัฐบาล

บอกตรงเลยว่าไม่พอใจร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผาที่ไปเปรียบเทียบว่า
พักเล็กเนี่ยเป็นลิงรอกินกล้วย
คนข้างคนรอบตัวร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ก็จะต้องถูกถามด้วย
โดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้เดินทางไปทำเนียบรัฐบาลนะคะ
เพราะว่าไปประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
นักข่าวรู้ว่านายกไป ไปถามไปแอบรอแบบนี้
แต่ไม่ได้เข้าไปใกล้ใกล้นะคะตะโกนถามไปเลย
ท่านคะจะต้องเปลี่ยนไหมคะร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ในฐานะ ผู้ประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล ผู้ประสานงานพรรคเล็ก ค่ะ
นายกรัฐมนตรีเอามือป้องหูนะแล้วก็อะไรนะไม่ได้ยิน
จบข่าว อ่าจบข่าวนะคะ ตอบแค่นี้เนี่ยเนี่ยค่ะช็อตนี้นะคะ
อะไรนะไม่ได้ยินแล้วก็เดินเข้าไปเลยนะคะ
ถามอีกหนึ่งคนแล้วกันนะคะนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ
เลขาธิการพักพลังประชารัฐพูดถึงเรื่องนี้นะ
คือ ถามว่าจะมีการไปพูดคุยกับพรรคประชาธรรมไทย
หรือไม่ไปพูดคุยกับหัวหน้าพักนายพิเชษสถิรัชวาน
หรือไม่ที่จะให้กลับมาร่วมกับพักร่วมรัฐบาล
คุณสนทิรัฐบอกว่าเดี๋ยวขอหารือก่อนนะว่าจะทำอย่างไร
จะไปคุยหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวขอพูดคุยกันก่อน
รวมถึงอีกหนึ่งคำถามว่าจะเปลี่ยนตัวผู้ประสานงานพักเล็กหรือเปล่า
ก็หมายถึงร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าคุณสนธิรัฐก็บอกว่า
เดี๋ยวขอประชุมอีกเหมือนกันนะคะ
เอามาดูเรื่องที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผานะคะ
เมื่อวานนี้สื่อออสเตรเลียเขาตีข่าวเป็นหัวพาดหัวใหญ่เลยนะ
หนังสือพิมพ์สองเล่มด้วยกัน ค่ะ แล้วร้อยเอกธรรมนัสมีการพูดถึงว่า
คนในประเทศนี่แหละเอาข้อมูลไปให้เขา
ไม่งั้นเขาจะกล้าตีพิมพ์ได้อย่างไร
วันนี้เขาเปิดเผยตัวด้วยใช่ไหมใช่ใช่ว่าใครว่าใครเป็นคนเอาข้อมูลไปให้ใช่ไหม
เขาเปิดเผยตัวออกมาเลยออกมาออกมาเองเลยนะคะ
ที่เปิดเผยตัวก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยยืดอกรับเองเลย
ผมนี่แหละเป็นคนให้สื่อออสเตรเลียหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แล้วเอาคดีนี้เรื่องนี้มาเปิดเผยผมทำเอง
เพราะถ้าส่งเรื่องนี้ให้กับรัฐบาลคงไม่มีการดำเนินการอย่างแน่นอน
และเมื่อวานนี้ที่บอกว่าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยจะฟ้องกลับ
ผมไม่กลัวฟ้องเลย ฟังเสียงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ค่ะ ค่ะค่ะ ผมไม่อยากจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนให้ให้สื่อออสเตรเลีย จัดการมาเองนะ
ผมผมเองเนี่ยนะ ในฐานะสสไปขอเขาไม่ได้หรอกแต่ถ้ารัฐบาลนะขอได้แต่รัฐบาลมันไม่ทำ นะผมก็ต้องอ้อมไปหามาให้ได้กันแล้วเนี่ยแหละผมละ ผมไม่อยากจะบอก ผมไม่อยากจะบอกแต่ผมนี่แหละเองนะคะค่ะ ผมไม่อยากจะบอก
อ้าวส่วนย้อนกันไปนิดนึงนะคะอันนี้เป็นการตัดสินคดีออกมาล่าสุดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ
สมัยที่นายอภิษฎเวชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะสารดีกาพิพากษานะคะจำคุกสี่ปี
ไม่รอลงอาญาแกนนำนปชและพวกฐานร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน
เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือกระด้างกระเดืองในหมู่ประชาชน
ถึงขณะที่ก่อให้เกิดความไม่สงบในราชอาณาจักร
และเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน
ผู้ที่ถูกตัดสินดำเนินคดีประกอบด้วยรายชื่อดังนี้นะคะ
นายอริสมันพงศ์เรืองรอง นายนิสิตสินทุไพร
นายพายับปั้นเกต นายวรชัยเหมะ
รวมถึงพันตำรวจโทไวยพจน์อาภรณ์รัตน์ซึ่งตอนนี้เป็นสสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐพันตำรวจโทไวยพจน์เนี่ยนะคะก่อนหน้านี้ค่ะเป็นสสจากพรรคเพื่อไทยและก็ เป็นหนึ่งในนปชด้วยที่ ไปร่วมก่อเหตุในในวันนั้นเนี่ยนะคะ ค่ะ อ่า
ซึ่งหลายคนก็มองว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรต่อไป
ถ้าเป็นสอสอตอนนี้จะต้องหยุดการทำงานไหม
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจโทวัยพฤษ

นะวันนี้มีการประชุมสอสอตามปกติ
และระบุว่ายังไม่เห็นหมาย

ส่วนจะมีเอกสิทธิ์คุ้มครองหรือไม่

และจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะคะ
ระบุถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าการใช้เอกสิทธิ์
สสจะใช้ในกรณีที่กำลังอยู่
ในขั้นตอนการพิจารณาของศาล
ดังนั้นเมื่อสารตัดสินแล้วจึงไม่เกี่ยวข้องกัน
ผลเป็นไปตามคำพิพากษาเมื่อสารดีกาตัดสินจำคุก
แบบไม่รอลงอาญาด้วยต้องเป็นไปตามนั้น
โดยเจ้าหน้าที่สามารถออกหมายจับได้ทันทีนะคะ
ซึ่งกรณีนี้พันธุ์ตำรวจโทภัยวัยพฤษ
เป็นสอสอแบบเขตจึงต้องจัดให้เลือกตั้งใหม่
ส่วนคะแนนก็ต้องมีการคำนวณใหม่เช่นเดียวกัน
โดยสรุปเป็นแบบนี้ไม่มีสิทธิ์ในการคุ้มครองใดเกิดขึ้น
ต้องเลือกตั้งใหม่นะคะ ที่กำแพงเพชรค่ะ ค่ะ